คือส่วนใหญ่เขามักจะเอาไว้หลอกกันว่าแบบโกหกอย่างนั้นอย่างนี้

มาดูกันเรื่องที่ทำเอาหลายคนตกอกตกใจ

นะคะเขาอำแรงมากถึงขั้นโพสต์ลงในไอจีเลยว่าตัวเองเนี่ยจะอำลาแล้วไปอยู่ต่างประเทศ
ทำเอาหลายคนตกออกตกใจเลยโดยเฉพาะคนใกล้ชิดอย่างหนุ่มก๊อฟพิชยะ
ถึงขั้นเข้าไปคอมเมนต์ในไอจีซาร่ากันเลยทีเดียวคุณ
นอกจากนี้นะคะคุณแม่ยังแยบด้วยนะ
ว่าตอนนี้ซุ่มศึกษานุ่มคนใหม่อยู่
อะจะเป็นใครบอกหรือเปล่าไปฟังหน่อยจ้า
มันก็สนุกสนานเพราะเหมือนมันก็เป็นเทศกาลเทศกาลหนึ่ง
ถ้าคนคนเข้าใจเทศกาลนี้ก็จะรู้ว่ามันเป็นวันที่เราแบบ
โกหกอะไรก็ได้ในหนึ่งวันแบบขำไม่

เกิดอุบัติเหตุอะไรอย่างนี้ก็แค่เหมือนแอบหนีไป

ไปเที่ยวต่างประเทศได้แต่ไปอยู่ก็คงอาจจะแบบ

คนใกล้ตัวที่เราคิดว่าน่าจะรู้จักเราดี

รู้เขาทักมานั้นเขาหลอกเขาไม่ได้ไงเขาเล่นก่อน
เขาก็ทักมาบอกว่าทำไมเล่นใหญ่จังเลย
เราก็แบบเล่นใหญ่ได้อยู่ไงอะไรอย่างนี้
ก็มีคนคุยคุยแต่ว่าก็ยังไม่ได้ว่า

จริงเราก็รู้จักกันมานานในฐานะพี่น้องอย่างเงี้ย
รู้จักกันมานานแล้วแล้วมันก็เหมือนค่อยขยับขยาย
แต่เราก็ไม่รู้ว่ามันจะโอเคหรือเปล่า

เขาเป็นคนที่เหมือนชอบเล่นกับทุกคนอะไรอย่างนี้
ก็เลยรู้สึกว่าแบบมันก็ค่อนข้างยากเหมือนกัน
ที่จะหาคนที่จะมาอยู่กับเราเป็นครอบครัว

ค่ะเพราะเราอยู่ในสถานะที่เราไม่ได้อยาก
คบกับใครแบบเล่นไปวันแล้วก็คบ
แล้วเรานึกถึงอนาคต
วันนี้มาเคลียร์กันทุกข่าวทุกประเด็นเลยนะคะ
ถ้าติดตามบันเทิงไทยรัฐรับรองว่าเคลียร์ค่ะ